คนนี้ใช้พลังขาช่วยเหลือสังคมนะคะ
บอกแล้วว่าวิ่งจากใต้สู่เหนือคราวนี้ค่ะ
หวังเพื่อจะต้องการนะคะเจ็ดร้อยล้านบาทค่ะ
ระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเลยค่ะคราวนี้

ของการทำหน้าที่ตอบแทนสังคมนะคะ
แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนเพลงค่ะ

นอกจากความสำเร็จจากโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
ถือว่าเป็นการวิ่งระดมทุนครั้งแรกของพี่ตูนเลย
เพื่อหาทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีริคัน

ซึ่งก็ถือว่าเป็นการวิ่งครั้งยิ่งใหญ่

โดยมีการเปิดเผยว่าเส้นทางในการวิ่งครั้งนี้
่งไปนู่นเลยนะคะเหนือสุดแดนสยามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ระยะทางรวมทั้งหมดสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
จะใช้ระยะเวลาในการวิ่งนานอยู่นะคุณส่งกำลังใจกันเยอะเลยค่ะสองเดือนเนี่ย
ใช่ค่ะโดยเจ้าตัวตั้งเป้าว่าครั้งนี้นะคะจะขอระดมทุนจากพี่น้องคนไทย
ให้ได้ยอดเงินสักเจ็ดร้อยล้านบาทค่ะเพื่อจะนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาล
ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ขาดแคลนสิ่งต่างในการช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วย
กราบน้ำใจพี่ตูนเลยแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมโครงการนี้ด้วยนะคะ
ที่สำคัญกำลังใจที่แน่เลยก็คือคุณก้อยรัชวินออกกำลังกายด้วยกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่ซ้อมวิ่งอย่างเดียวด้วยนะต้องไปคาดิโอต้องไปดูร่างกายให้มันฟิตพร้อมนะคะ
แล้วก็เตือนนิดนึงนะใครอยู่จะมาวิ่งเหมือนพี่ตูนอย่างนี้
ไม่ได้นะคะคุณวิ่งเป็นร้อยโลอย่างนี้ไม่ได้นะต้องเตรียมพร้อมร่างกายก่อน